แก่ Amanda.
เราต้องมองตัวเองก่อนว่าเป็นน้ำครึ่งแก้ว
ที่จะสามารถพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านได้
และสิ่งสำคัญที่ด้าอยากจะเตรียมตัว

เวทีระดับโลกแล้วเนี่ย เราต้องไปแข่งขันกับผู้หญิงที่เก่งมากๆ

เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเตรียมความพร้อมเรื่องการตอบคำถาม
และทุกๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินบุคลิกภาพ
เราเตรียมตัวหนักมากค่ะ ตั้งแต่ตัดสินใจว่าจะมาประกวด
เราได้ไปเรียนเดิน เพราะว่า เอ่อเวทีก่อนหน้านี้เนี่ย
ด้ารู้ว่าจุดด้อยของด้าเนี่ยก็คือเรื่องการเดิน
เราก็เลยไปเรียนอย่างหนัก แล้วเราก็ prove ตัวเองได้ว่า
ถ้าเรามีความพยายามและความตั้งใจเนี่ยเราสามารถทำมันได้นะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้าก็จะไม่หยุดพัฒนาตัวเองแน่นอนค่ะ

เรามาประกวดแล้วเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยมีความหวังว่า
เราจะต้องเป็นคนนั้นที่ไปยืนตรงนั้น
ศักยภาพค่ะด้าจะเอาทุกอย่างที่มีในตัวออกมา

ประเทศไทยเนี่ยไม่แพ้ประเทศไหนแน่นอนค่ะ
คือเขาเป็นผู้หญิงที่เวลาเขาพูดแล้วเนี่ย

และเขาจะพูดในในเรื่องเกี่ยวกับพลังงานบวก

เรามีจิตใจที่จะพร้อมสู้ต่อไปคือ
คือแบบผู้หญิงที่ strong จริงๆอะค่ะ นั่นแหละค่ะ Miss Universe ในความคิดของด้า มันคือ perseverance แล้วก็ความตั้งใจของด้าในการประกวดนะคะ ด้า

มีประสบการณ์ในชีวิตที่เราผ่านมันมาได้
เรามายืนอยู่จุดนี้ได้เพราะตัวของเราเอง

ด้าจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะไปยืนตรงนั้นค่ะ

จะพยายามกลบจุดด้อยตรงนี้

ทุกคนให้เห็นว่าด้าเนี่ยทำได้นะ
แน่นอนค่ะ ต้องได้ค่ะ
ด้าคิดว่าทำไมคนไทยเราต้องมาดูถูกคนกันเองด้วยคะ
อืม สัญญาแล้วนะว่าเดี๋ยว อ่า
แน่นอนค่ะ สัญญาค่ะ
ฝากโหวตฝากเชียร์ด้าด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ